พาคุณผู้ชมไปต่อที่จังหวัดสกลนครนะคะ
มีงานประจำปีค่ะพี่เบิร์ต โอ้โห โอ้โห
หนาวแบบนี้ด้วย อ่าตีกันยับเลยค่ะ
หมด สนุก หมดสนุกเลย ไม่น่าถามเนอะ
เป็นวัยรุ่นแล้วโหคุณผู้ชมแล้ววัยรุ่นที่ว่าเนี่ยอายุเท่าไหร่
สิบห้า สิบเจ็ด กลุ่มที่อายุ สิบเจ็ด ไปรุมวัยรุ่นที่อายุ สิบห้า
คือถ้ามันแค่ต่อยกันมันก็นิดหน่อยมันก็เต็มที่ก็เลือดกบปากปากตรงปากแตกอะไรกันไป
พกมีดไปด้วยค่ะ วัยรุ่นที่โดนรุมที่อายุสิบห้าตายคาที่เลยค่ะ ไปขอไล่เต้นคนแรกแล้ว เอาเอายืนนี้ แรกเนี่ยยืนประกาศก่อนบอกว่าขอไล่เต้นกัน
ขอดูภาพอีกทีนึงได้ไหมคะจะเห็นเลยว่าหนึ่งถูกรุมเนี่ย
นี่คือคนที่ตายนะ ถอยวิ่งหนีวิ่งมาหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตามด้วยเท่าไหร่หก เจ็ด
แล้วบอกเลยนะคุณอรัชพรคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์แบบนี้ถ้าล้มแล้วจบครับค่ะ
จริงค่ะคือจริงแล้วต้องบอกก่อนว่ากลุ่มที่วิ่งตามมาหลัง
มีกลุ่มของฝั่งวัยรุ่นอายุสิบห้าที่วิ่งเข้ามาช่วยด้วยนะเนี่ย

จบจริงอย่างที่พี่เบิร์ตว่า คือถ้ามันเป็นแค่มือหมัดเท้าเนี่ย ฮะ
มันก็เรื่องหนึ่งแต่มันดันมีคนพกมีดยาวฟุตหนึ่งมาด้วยไงคะ
โอ้โห ใช่ครับ ฟุตหนึ่งนี่คือหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ เสียบเข้าไปกลางหลังตรงสะบักขวาค่ะ
นอนตายจุมกองเลือดเลยอะค่ะ คลิปนี้คือหลักฐานสำคัญเลยนะคะ
ที่นำไปสู่การจับกลุ่มคนก่อเหตุ ตำรวจสภอากาศอำนวยค่ะ ครับ
ไปจับตัวเยาวชนคนที่ถ้าไม่อ่านชื่ออ่านไม่ได้จริงเป็นเด็กกันหมดเลยอะ
เยาวชนอายุสิบเจ็ดปีเองค่ะจับคาบ้านเลยนะคะ
เพราะคนนี้แหละคือคนที่ไปแทงวัยรุ่นอายุสิบห้าปีจนเสียชีวิต
งานที่มันเกิดขึ้นคืองานมหรสพบุญเดือนอ้ายประจำปีวัดทุ่ง อืม
เกิดในวัดนะคะครับคุณฆ่าคนตายกันในวัดเลยค่ะโอ้โห
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสามกิโลเมตรพอแทงเขาเสร็จ
นี่นี่คือรอยแผลอยู่ตรงสะบักขวาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แทงเขาเสร็จก็กลับมาบ้านตัวเอง ตำรวจเนี่ยบอกว่าโอ้โห
จริงถ้าไม่ทิ้งให้เขานอนจมกองเลือดแบบนั้น
เขามีโอกาสรอดนะแต่ทิ้งไงเขาก็ตายเลยค่ะ
ยอมรับนะตำรวจบอกเราใช่ไหมที่ไปแทงเด็กอายุสิบห้าตายอะ อ่า
ผมยอมรับครับ ตำรวจก็ถามว่าแล้วทำทำไม ทำอืม
มีเรื่องอะไรกัน ผมเขม่นกันอะ คือก็ไปงานวัดงานประจำปีนี่แหละ
แล้วคำเหม็นกันในงานประมาณครั้งสองครั้งแล้ว อ่า
จังหวะออกมานี่คือจังหวะกลับบ้านแล้วนะคะเกือบเกือบเที่ยงคืนจังหวะออกมา
จำหน้าได้มันสวนกันพอดีจำหน้าได้เอ้ยนี่เมื่อกี้คอมเมนต์กันนี่
มันตีกันสองตอนแหละไม่ตอนเล่นคอนเสิร์ตก็ตอนจะกลับบ้านนี่แหละ
เอาเลยไงแล้วประเด็นคือเขาบอกว่าทุกครั้งที่ออกไปนอกบ้าน
เขาจะพกมีดไปด้วยทุกครั้ง เขาบอกเขาเคยผมเคยถูกลุมมาก่อน โอ้โห
เคยถูกรุมทำร้ายมาก่อนผมเลยต้องพกมีดป้องกันตัว

เนี่ยแล้วตัวเท่านี้ อายุสิบเจ็ดมปลายอะค่ะ ครับ
แล้วคุณรู้ไหมพฤติกรรมเขาคืออะไรเขาชอบเอาไอ้มีดฟุตนึงเนี่ยนะ
แช่ตู้เย็นไว้ในบ้าน ไม่รู้ เหมือนกันว่าแช่ทำไมฮะ ทำไมอะ
ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าแช่ทำไมแต่มักจะเอามีดแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ในบ้าน
เป็นความเชื่ออะไรเปล่า ไม่รู้เลยค่ะแล้วพอทุกครั้งที่จะออกจากบ้าน
ก็จะเปิดตู้เย็นหยิบมีด ออกไปด้วยแล้ววันที่ก่อเหตุหลังจากแทงน้องที่อายุสิบห้าตายแล้วอะ
ไม่ได้ทิ้งมีดนะดึงมีดกลับออกมาแล้วเอากลับมาแช่ตู้เย็นเหมือนเดิม เฮ้ย
เป็นอย่างนั้นจริง ก็แปลกอะ โอ้โหแม่เนี่ย ร้องไห้ตลอดเลยค่ะ
พอรู้เรื่องแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะลูกแม่ไปฆ่าคนตายอะ
ครอบครัวก็จัดพิธีเผาศพแบบโบราณค่ะก็คือวางบนเชิงตะกอนที่ป่าช้าบ้านอากาศอำนวย
ชาวบ้านไปร่วมงานกันเยอะ พ่อของน้องบอกว่า ทำใจไม่ได้เลยอะ
พ่อมีลูกชายสองคน คนที่ตายเนี่ยเป็นลูกคนเล็ก
พ่อบอกว่าเมื่อคืนแม่ของเด็กที่ก่อเหตุ
ที่มาฆ่าลูกพ่อแม่ก็มาเคารพศพนะ
แล้วก็ขอขมามาขอโทษมอบเงินช่วยทำศพมาให้แสนนึงแล้ว
แล้วก็สัญญาว่าจะจ่ายเพิ่มให้อีกหนึ่งแสนช่วงเดือนกุมภาพันธ์
อยากจะขอให้อโหสิกรรมให้กับลูกชายเธอ ตกใจครับ ทำอะไรไม่ถูกครับ ตกใจ อืมแล้ว
กรรมให้ ก็ คนตายไปแล้วก็ ทำไม่ได้ครับไม่คืนกลับมาแล้ว
คุณพ่อพูดแบบนี้ค่ะ คือลูกผมตายไปแล้วอะ
แต่เรื่องของคดีความมันก็ต้องดำเนินไปตามกฎหมายนะ ครับ
นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมานะคะบอกว่ามันมีหนังเรื่องหนึ่งที่หลิวเตอหัวแสดง
จะเอามีดไว้ในตู้เย็นเอ๊ะเด็กรุ่นนี้เขาเกิดทันเหรอ นั่นน่ะสิ
นะฮะเดี๋ยวฝากผู้สื่อข่าวถามให้หน่อยนะครับว่าทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ นะ อืม